คุณผู้ชมครับตำรวจภูทรภาคหกแถลงข่าว
ปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดโอ้โหกว่าพันคดีครับ
แล้วก็สามารถจับบุคคลตามหมายจับได้ตั้งหกร้อยเจ็ดสิบเก้าคน
ตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกสั่งการให้
ระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติด
โดยมีเป้าหมายเน้นความผิดเกี่ยวกับ
ปืนวัตถุระเบิดเครื่องกระสุนปืน
จำหน่ายอาวุธปืนวัตถุระเบิดเครื่องกระสุนปืนโดยผิดกฎหมาย
พลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคะเสรณี
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก

ซึ่งสามารถจับกลุ่มการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
ปืนวัตถุระเบิดเครื่องกระสุนปืนได้ทั้งหมด หนึ่งพันสอง คดี
ความผิดเกี่ยวกับการจำหน่ายปืนวัตถุระเบิดเครื่องกระสุนปืน
รวมสิบคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
โอ้โหคุณผู้ชม ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คดีครับผู้ต้องหา ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน
สำหรับของกลางที่สามารถตรวจยึดได้ก็มีปืนแปดร้อยสิบเอ็ดกระบอก
วัตถุระเบิดแปดลูกเครื่องกระสุนปืนสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้านัด
ของกลางในคดียาเสพติดคือยาบ้ากว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น เมตร
ยาไอซ์หรือว่าไอซ์นะครับกว่า สองหมื่นสามพัน กรัม
แล้วก็จับกลุ่มบุคคลตามหมายจับได้หกร้อยเจ็ดสิบเก้าคน
ขณะที่กองบังคับการปราบปรามนะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันท่านผู้บังคับการปราบปราม
ตรวจสอบของกลางที่ยึดมาได้จากปฏิบัติการฮานุมานดับมาเฟีย
กระเป๋าแบรนด์เนมแล้วของกลางอื่นๆอีกหลายรายการ
บุกไปตรวจค้นเป้าหมาย หกสิบสาม จุดใน สิบสี่ จังหวัดกวาดล้าง
จับกลุ่มเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ทั่วประเทศ
แล้วก็ยึดทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำความผิดนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาด้วย
เป็นเพียงหนึ่งในเครือข่ายพนันออนไลน์ขนาดใหญ่นะ
และตัวแทนผู้ซื้อเฟรนชาย
กลุ่มนี้ถือเป็นเครือข่ายใหญ่ระดับต้นของประเทศทำมาสิบปีกว่า
โดยมีนายประพุทธกับนายสุวัสดิ์เป็นกลุ่มในทุนอยู่เบื้องหลัง
จากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าหนึ่งเฟรนไชส์นะครับ
จะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องในหน้าที่ต่างกว่า ยี่สิบ คน
แต่ละวันจะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สอง ล้านบาทต่อหนึ่งเฟรนไชส์นะครับ
ปัจจุบันพบว่ามีกว่า หนึ่งร้อย เฟรนไชส์
มีบุคคลเกี่ยวข้องมากกว่า สองพัน คน
โอ้โหเครือข่ายใหญ่จริงครับ